คุณผู้ชมหลังจากที่โควิดมาสู่แต่ละประเทศ
รวมถึงประเทศไทยได้เซกันไปตามตามกันเลยค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นลูกโซ่เลยนะคะตั้งแต่โควิดมา
กิจการร้านค้าผู้ประกอบการร้านอาหารต้องปิดกิจการ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือไปเลิกจ้างเลิกจ้างแรงงาน
แรงงานไม่มีงานทำไม่มีข้าวไม่มีเงินไม่มี
แม้แต่ที่อยู่อาศัยที่ระยองค่ะทำไงอะ
เงินจะไปเช่าห้องก็ไม่มีเงินจะซื้อข้าวสารกรอกหม้อก็ไม่มี
บางคนก็ไปขอเข้าวัดส่วนที่หลับที่นอนทำไง
นี่ค่ะไปพักที่สาราอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน
ปลวกแดงอะคุณผู้ชม คุณบุษรินเกิดมณีเนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่พมของจังหวัดระยองนะลงพื้นที่ไปเลย
ไปสำรวจหน่อยซิว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่ามีคนตกงานที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า เนี่ย
ปรากฏไปเจอจริงค่ะแปดคนด้วยกันแบ่งเป็นชายเจ็ดคน
หญิงหนึ่งคนทั้งหมดเนี่ยเป็นพนักงานร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะนี่ร้านแรกเลยนะคะที่ขอความร่วมมือให้ปิดกิจการ
คนงานทั้งหมดส่วนใหญ่เป็นพนักงานร้านหมูกระทะ
รวมถึงมีคนงานก่อสร้างด้วยบางคนก็เป็นคนขายหมูปิ้ง
ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมนายจ้างหยุดกิจการ
ที่สุดแล้วกลายเป็นคนตกงานนะคะต้องอาศัยขอข้าวก้นบาทพระประทังชีวิต
ต้องอาศัยสาราอเนกประสงค์แห่งนี้เป็นที่หลับนอนค่ะ
หนึ่งในคนที่ตกงานนะคะก็คือคุณวีรชัยเกรดหงษ์
บอกว่าเดิมทีเดียวเนี่ยตัวเองมีอาชีพขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง
อยู่ที่บ่อวินพอโรคโควิดสิบเก้าระบาด
รายได้มันก็ลดน้อยถอยลงเพราะคนเองก็ไม่ออกจากบ้าน
บางคนก็ประหยัดไงก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์จะยืดเยอะไปถึงเมื่อไหร่
ประหยัดไว้ก่อนอันไหนที่ไม่จำเป็นก็ไม่กิน
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้อันนี้ฝากรัฐบาลด้วยนะคะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าคุณวีรชัยบอกว่า เราก็ถามต่อว่าเอ้า
ทำไมไม่ไปลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน
รับห้าพัน สามเดือนหกเดือนก็ว่ากันไปคุณวีรชัยบอกว่ามีหรือที่ผมจะไม่ลง
มีเรื่องที่ผมไม่อยากจะได้เงินห้าพันบาทผมไปลงทะเบียน
แต่คำตอบที่ได้กลับมาคือบัตรประจำตัวประชาชนผมมีปัญหา
ทั้งที่ว่าเกิดมาผมก็ใช้บัตรใบนี้
เลขประจำตัว สิบสาม หลักผมก็ใช้อันเดิม
ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่บัตรประชาชนผมมีปัญหา
อันนี้ไม่ใช่เฉพาะคุณวีรชัยที่เจอเหตุการณ์แบบนี้
ปัญหานี้นะคะ คนที่บอกว่าเป็นอาชีพอิสระ
ได้รับผลกระทบจากโควิดเขาก็เจอปัญหาแบบนี้
ฝากรัฐบาลแก้ด้วยค่ะส่วนคนที่มาอาศัยอยู่ที่นี่นะคะ
เดิมทีเดียวเนี่ยคุณผู้ชมมีสิบเอ็ดคนด้วยกัน

กลับไปทำงานสามคนเพราะ ฉะนั้นเหลือตรงจุดนี้อีกแปดคนนะคะพม.ค่ะ จังหวัดบอกว่าก็ต้องมีการซักประวัติแล้วก็พาไปตรวจนะคะว่าติดโรคโควิด สิบเก้า หรือเปล่าแล้วก็ต้องมีการเยียวยาดูแลต่อไปนะคะถึงบอกไงคะว่าถ้าเกิดแก้ปัญหาต้องแก้
ญหาให้ครบวงจรให้ครบลูปบางคนเนี่ยไม่สมควรจะได้รับเงิน ห้าพัน ก็ได้
ตามที่เป็นข่าวคนแบบเนี้ยไม่ได้อะ
ปัญหาตั้งแต่ตอนแรกเลยคือลงทะเบียนไม่ได้ฝากด้วยนะ
ค่ะเรื่องของการลงทะเบียนนะคะก็ดูหลักฐานอะไรต่าง
หรือว่าลงพื้นที่ไปดูเลยว่าเขามีความเดือดร้อนจริงหรือเปล่า
อันนี้ก็เป็นการเช็คชัวร์ได้อีกทางหนึ่ง
พมจังหวัดนี่มีเจ้าหน้าที่แรงงานจังหวัดนี่
ลงพื้นที่ค่ะค่ะนอกจากบางคนที่ตกงานแล้วเนี่ย
ช่วงโควิดงานมันก็ลดน้อยลงเงินมันก็น้อยลง
ลักษณะไม่ต่างจากตกงานเลยคือมีเงินแต่เงินมันน้อยมากต่อเดือนเนี่ย
ไม่พอจริงจริงเนี่ยนะคะมีคนกลุ่มนึงค่ะ
เขารวมตัวกันกว่าสามสิบชีวิตเป็นคนขับรถเมย์
และกระเป๋ารถเมย์ของสายหนึ่งสองเจ็ดเขาบอกว่าช่วงโควิด
ที่มันเล่นงานพวกเขาเนี่ยการเดินรถคนก็ไม่ค่อยขึ้น
เที่ยวรถมันก็น้อยลงได้รับความเดือดร้อน
และตอนนี้ต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะจากคนขับรถเมย์กระเป๋ารถเมย์ค่ะ
กลายเป็นคนเก็บขยะและข้าวเนี่ยต้องไปขอวัดกิน
บ้านจะอยู่ก็ไม่มีต้องมาอาศัยเพลิงพักแบบนี้เนี่ยนะคะ
เขาก็เลยรวมตัวกันร้องขอความเป็นธรรมจากสื่อ
ร้องขอความช่วยเหลือจากสื่อเพราะเขาบอกว่าเดือดร้อนอย่างหนักเลย
บางคนถูกสั่งพักงานให้หยุดเดินรถตอนนี้ทุกคนอาศัยอยู่รวมกันในพื้นที่ของบริษัท
บริษัทใจดีนะคะปลูกเป็นเพลิงพักให้อยู่ด้วยกันรวมกันเลยนะ
สิบห้าครัวเรือน คุณคะ แล้วสภาพที่อยู่กันแบบเนี้ย
และอยู่กันรวม สามสิบ ชีวิตตรงข้ามวัดเล่งเน่ยยี่สองที่บางบัวทองค่ะ
ช่อระดาชุ่มแสงอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้เป็นกระเป๋ารถเมย์นะคะ
เป็นหนึ่งในครอบครัวที่เดือดร้อนเธอบอกว่าตัวเธอเป็นกระเป๋ารถเมย์
สามีเนี่ยเป็นคนขับรถเมย์ครอบครัวเธอมีตั้งห้าคน
รายได้หลักก็มาจากการขับรถเมย์ทำแบบนี้มาตั้งยี่สิบปีแล้ว
ไม่เคยไปทำอาชีพอื่นเลยตัวเองกับสามีรายได้รวมรวมกันเมื่อก่อนนี้นะ
ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทต่อวันแต่หลังจากโควิดเล่นงาน
ก็คือช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาหดหายไปเลยค่ะเงินเดือน
หายไปเลยรวมกันได้แค่สองคนนะสองคนนะคะ
ได้แค่วันละหนึ่งร้อยบาทต่อวัน หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเธอกับสามี
รวมไปถึงคนขับรถเมย์และกระเป๋ารถเมย์คนอื่นยังถูกสั่งพักงานเพิ่มเติมอีก
รายได้พิเศษตอนนี้ที่ทำได้ประทังชีวิตคือการไปคุ้ยกองขยะเก็บมาขาย
ก็ได้เงินวันละห้าสิบหกสิบบาท แต่เธอบอกว่าก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
และถามถึงอาหารล่ะ อาหารไปเอามาจากไหน
บอกมื้อเช้าโชคดีค่ะวัดเล่งเนอร์ยี่สอง
เอาอาหารมาแจกให้ฟรีประทังชีวิตได้ไปวันก็ไม่รู้ว่าจะเป็นสภาพนี้
ไปได้อีกนานแค่ไหนเพราะทางบริษัทก็ไม่ได้แจ้งว่าจะกลับมาเดินรถอีกเมื่อไหร่

ตรงไหนมีกองขยะคือไปคุยไว้ก่อนคุยเพื่อเก็บขวดมาขายโลละเก้าบาทสิบบาท
เอาไว้ก่อนนะพี่แล้วก็สิบเอ็ดโมงก็ไปตรงวัดจีน
เขาจะแจกข้าวหนูก็ไปรับแจกข้าวตรงนั้นกินก่อน
อย่างพวกหนูเนี่ยหนูเข้าไม่ถึงเพราะวันหนูแต่อยู่บนรถเมย์

หนูก็คือแบบมันมันไปทางไหนไม่ได้แล้วคือว่า

พอไปปุ๊บเขาเข้าไปสองล้านคนแล้วนะ

ลงทะเบียนเหมือนกันเราไม่ทิ้งกันเนี่ย
บอกว่าลงไม่ทันสิทธิ์หมดไปก่อน

ไม่ได้นะอันนี้ประชาสัมพันธ์บอกกลับไปเลยนะคะ
ไซต์เราไม่ทิ้งกันไม่มีวันปิดลงทะเบียน

และยิ่งเป็นแบบนี้เดือดร้อนจริงลงไปเลยค่ะ